สุดนะคะเผยโฉมมาแล้ว ความรู้สึกเป็นไงคะ ใช่ครับ
ภาคภูมิใจไหมคะโอ้โหมิตรชัยบัญชาพี่เขาอูเล่น
นะครับขอบคุณนายวีเวอร์ขอบคุณพี่เวอร์ด้วย
ที่เลือกให้ผมเล่นบทนี้อินซีแดง
ตื่นเต้นมากครับถือว่าถือว่าเป็นเกียรตินะครับ

เป็นหนังที่เคยสร้างชื่อเสียงมาก่อนในสมัยอดีตครับ
เมื่อสักครู่มีบวงสวงมีไหว้ รูปไหมคะ?

แล้วก็ถ้ามีโอกาสจะไปไหว้ที่วัดด้วยครับผม
ก็ตอนแรกที่ทราบว่าได้มารับบทนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นนะแล้วก็รู้สึกว่างานหนักแน่นอน

เรื่องการบู๊ระเบิดแอคชั่นยิงปืนสนั่น
แล้วก็อ่านบทแล้วก็มีบูเยอะมากเหมือนกัน

คือมันเป็นการติดเชื้อมาที่แบบว่าแป๊บเดียวก็หาย

แข้งขาคนเล่นหลายคนนี้อุบัติเหตุกันหมดเลย

การแบบว่าผิดคิวเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
แต่ว่า เราเซฟแค่ไหนปลอดภัยแค่ไหน
แต่ว่าผมมั่นใจศักยภาพของค่ายนี้นะ
ว่าเขาเขาปลอดภัยแน่นอนครับ พร้อมลุยครับเต็มที่ครับ พร้อมลุยนะคะ ค่ะแล้วจะไปจีนอีกไหมคะเนี่ยโปรเจกต์จีนแฟนๆจีน ณณตอนนี้ยังครับทำงานก่อนทำงานก่อน
ถ่ายละครก่อนอินทรีแดงนี่เพิ่งเปิดนี่ผมว่าหนักแน่นอนครับเรื่องนี้ ยาวไปครับ ยาวไป ค่ะถือว่าเป็นหนุ่มฮอตของวิกหมอชิตไหมคะ

ทุกคนก็มีงานแต่ละคนก็แล้วแต่
ไม่ได้มีใครแตกต่างกันไปไม่ได้มีใครเป็นพิเศษกว่าใคร

ไม่กลัวสามีเขานะคะ ก็ก็

ไปที่คอเลยใช่ไหม